คุณผู้ชมคะมาดูภาพนี้ค่ะคือจริงแล้วมันมีเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิต
เป็นชายชาวเกาหลีนะคะเสียชีวิตอยู่ในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
อยู่บนดาดฟ้าอืมทีเนี้ยตัวอาคารเนี่ยเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่
นำศพลงมาผ่านตัวอาคารครับทางกู้ภัยป่อเต็กตึง
เขาจะนำศพลงมาจากตัวอาคารเขาก็เลยต้องใช้วิธีการ
โรยตัวลงมาจากดาดฟ้านะคะนี่คือศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ติดอยู่กับเปรย์สนามแบบนี้ค่ะนี่คือกู้ภัยอาสาป่อเต็กตึงนะคะ
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุลักทุเลลำบากอะค่ะเนี่ย
ชั้นสี่นะคะ จากดาดฟ้า นี่คือศพนะคะศพและกู้ภัยป่อเต็กตึงนะคะ
โรยตัวลงมา เขาก็มีการโพสต์ภาพนี้เอาไว้แชร์ภาพนี้เอาไว้
คนก็ไปแสดงความเห็นใจเจ้าหน้าที่ว่าโอ้โหทำงานกันยากนะ
กู้ภัยนะแล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมตัวอาคารไม่ให้นำร่างของผู้เสียชีวิตลงมา
แบบสะดวกหน่อย จะได้ ผ่อนเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่บ้างนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ในซอยทุ่งเศรษฐีสาม
ย่านรามคำแหงสอง คือไม่ได้เป็นคอนโดมิเนียมอะไรนะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์แบบนี้ค่ะ ก็จะมีอยู่หกคูหาติดกัน สูงสี่ชั้น ครับ
ศพของผู้เสียชีวิตคืออยู่บนดาดฟ้า เมื่อวานนี้กู้ภัยนำศพของชายชาวเกาหลีที่เสียชีวิตอยู่บนดาดฟ้า
เป็นครูสอนศาสนานะคะลงมานะคะคือเหมือนกับตึกแถวเขาก็ทำเป็นให้เช่าอะ
ค่ะเป็นคริสตจักรทำกิจกรรมแล้วก็มีคนมาอยู่บางครั้งบางคราว
คุณขวัญระดาจิกหานอายุยี่สิบสามเพื่อนบ้านที่เช่าอยู่คูหาติดกัน
กับคูหาที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเธอบอกว่ามันมีน้ำรั่วซึมลงมาจากดาดฟ้า
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ ทีนี้ค่ะ ผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะ
เขาปีนบันไดหนีไฟด้านหลังอาคารขึ้นไปดูไปซ่อมระบบน้ำบนดาดฟ้า
ก็ปีนออกทางหน้าต่างชั้นสองไต่บันไดเหล็กขึ้นไป
คืออาคารนี้ไม่มีบันไดปกติ ช่วงบ่ายลูกศิษย์ผิดสังเกต
ว่าเอ๊ะอาจารย์หายไปไหนนานสุดท้ายตามขึ้นไปดู
เสียชีวิตอยู่บนดาดฟ้าค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
นอนคว่ำหน้าอยู่บนดาดฟ้าใกล้ๆกับถังเก็บน้ำคาดว่าอาจจะถูกไฟดูด
ตอนขึ้นไปเนี่ยมันมีคูหาสุดท้ายที่ต่อเติมมีบันไดขึ้นไปได้
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปทางนั้นขึ้นไปทางอีกคูหาหนึ่งอะค่ะ
แต่ปัญหาคือตอนลงมามันลำบากมีแค่บันไดลิงด้านหลังอาคาร
ก็เลยเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายศพคือเขาบอกมันมีปัญหาเรื่องของน้ำรั่วซึมลงมาจากด้านบน
เหมือนคลิปที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ ใช่ น้ำอะไรไม่รู้
ค่ะ งงมาก
ว้าย น้ำมาจากไหนก็ไม่รู้เหม็นมาก

หนูกลับมาจากวัดไปข้างนอกมาประมาณช่วงบ่ายสามเด็กเด็กเขาก็ได้ยินเด็กแบบเหมือนร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งออกมาตามคนว่าแบบพี่ช่วยขึ้นไปดูให้หน่อยเพราะว่าเออบ้านนี้เขามีดาดฟ้าค่ะมันแบบสามารถขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องปีนเขาก็เลยแบบพี่ช่วยขึ้นไปดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือติดต่ออาจารย์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายชั่วโมงอะไรอย่างงี้เป็นบันไดลิงต้องแบบต้องปีนขึ้น

คนหนึ่งก็บอกว่าพอได้มีการแชร์ภาพลักษณะที่ว่าโอ้โหกู้ภัยต้องนำศพผู้เสียชีวิตลงมาแบบทุลักทุเลต้องแบบโรยตัวลงมาจากดาดฟ้าเนี่ยนะ คนก็เข้าใจผิดว่าตัวอาคารทำไมถึงใจร้ายจัง ไม่ให้นำร่างของผู้เสียชีวิตผ่านเข้ามาในตัวอาคารนายวีรพงศ์บอกว่ครับอืมาคือที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยบอกว่าเป
ริงแล้วมันไม่ใช่มันคืออาคารพาณิชย์ แต่ว่าอาคารพาณิชย์แต่ละคูหาเจ้าของก็คนละคนกันผู้เสียชีวิตมาเช่าอยู่ที่คูหาที่สองซึ่งคูหาที่มีบันไดทางขึ้นดาดฟ้าในตัวอาคารมีแค่คูหาที่หกซึ่งมีการต่อเติมภายหลัง เจ้าของเพิ่งมาเช่าอยู่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศก็อนุญาตให้ตำรวจให้ทีมแพทย์ให้กู้ภัยผ่านขึ้นไปเพื่อไปตรวจสอบสภาพศพได้แต่เขาขอว่า
ให้นำศพผ่านในบ้านเขา เพราะมันคือบ้านคนละหลังคืออาคารพาณิชย์คนละคูหากันเขาให้ขึ้นไปผ่านทางบ้านเขาได้แต่ตอนจะนำศพลงมาเขาบอกว่าไม่อยากให้ผ่านบ้านเขาอะก็เขาเป็น เจ้าของน่ะเขาบอกแบบนี้นะคะ เจ้าของเองอยู่ต่างประเทศด้วย ครับ อ๋อ คือใน คือในมุมของเขาก็ก็อาจจะเข้าใจได้ใช่ ไหมคือเขา ก็อำนวยความสะดวกให้ขึ้นได้นั่นแหละเจ้าหน้าที่อื ม ใช่แต่พอลงเนี่ยเขาก็ขอความร่วมมือไงว่าแล้วคือจะนำศพผ่าน

ไปแล้วว่าบ้านเขามีคนตายสมมุติว่าบ้านข้างเสียชีวิต เสียชีวิตแล้วจะขอลงทางบ้านผมอย่างเงี้ยถ้าถ้าคนไม่กลัวมันก็ถ้าคนไม่กลัวไม่คิดแต่เรามันก็คนพุทธมันก็คิดอยู่เนาะเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความไม่เป็นสิริมงคลอะไรแบบนี้มันก็จะมีคิดบ้าง คือถ้าบ้านเขามีทางลง ไม่มีปัญหาครับก็คงไม่เป็นเรื่องใหญ่เรื่อง
มีอีกประเด็นนึงค่ะที่มีกู้ภัยเขาโพสต์ข้อความและภาพตอนที่นำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาเนี่ยนะคะก็ มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะของกู้ภัยรับเงินเพื่อเคลื่อนย้ายศพวิธีพิเศษหรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าไม่จริงนะคะเขาก็ ปฏิบัติหน้าที่คือถ้ามันมีปัญหาคือนำลงจากตัวอาคารไม่ได้ ครับอืม

เขาก็เห็นว่าวิธีการนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ทำได้ดีที่สุด
ณจังหวะนั้นเวลานั้นณสภาพของสถานที่ด้วยนะคะ
คือตำรวจสนอุดมศุกร์บอกว่าสำหรับในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

เพราะว่าขึ้นไปดูถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำ
ดาดฟ้ามีน้ำขังอยู่ด้วยคงจะมีไฟรั่ว
แต่ก็ต้องรอผลชนะสูตรจากคุณหมออย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ